ประเทศไทยคนก็ต้องเรียกว่าหวยอะ

คนไม่ได้คุณหยุดสร้างภาพฉันเหนื่อย
ใส่เสื้อลายดอกแล้วอย่าทำพฤติกรรม

เราไปที่ป่าคำชโนธกันสักนิดหนึ่ง

มาก อินในป่าคำชะโนดอินไหม เด็ก อินอะไรอีกอะ โอ้ชอบ เย็นมาก
พี่ม้านี่ต้องไป รู้สิก็ไปด้วยกันหมดอะไปมาแล้วไปกันหมดแล้ว ถูกนี่ฮะท่านผู้ชมตรงนี้ก็แปลกเหมือนกันเดี๋ยวติดตามมูไนท์ดี รูปของ เห็นแล้ว ตรงนี้ไม่ใช่ต้นไท
นะ มะเดือ อันนี้เป็นต้น มะเดือ
ซึ่งเขาเชื่อว่าถ้าสมมุติคุณจะไปขอโชคขอลาบไปขออะไรก็แล้วแต่เนี่ย

เพราะว่า เป็นท้องพระคลังของพญานาค เป็นท้องพระคลัง
นาคตรงนี้แล้วก็จะแบบว่าให้ฤษีสามตนเป็นคนเฝ้าไว้ตรงนี้

โดยที่พวกเราก็ไม่รู้เนาะอันนี้เป็นเรื่องแปลก
แต่ในขณะเดียวกันเมื่อวานี้คุณสังเกตไหมฮะ
ตอนนี้ต้นนี้อายุมันหลายร้อยปีจริงแล้ว
ขาวไปหมดแล้วขาวไปทุกจุดแล้วไม่สงสารต้นไม้

เอาแป้งไปถูเขากันอะไม่สงสารต้นไม้กันเหรอ

มันแล้วแต่คนบางคนมันเลขขึ้นมาจริงพี่

กว่าจะถ่ายรายการได้ไปนั่งดูเลขตามแป้งว่ะ

ก็นี่ก็อยากจะเห็นไงก็เลยไปนั่งดูอยู่
บางคนบอกเป็นต้นใส่ไม่ใช่นะเป็นต้น
มะเดืออายุเนี่ยหลายร้อยปี
ชาวบ้านจากทั่วสารทิศจากทั่วประเทศไทยเลยนะพี่
มักจะมากราบไหว้แล้วนี่ลักษณะของเขาคือ
การไปขูดโดยการใช้แป้งนะฮะ
นักเสี่ยงโชคเนี่ยก็จะไปกราบต้นนี้แหละ
บางคนใช้แป้งรูปต้นไสแล้วก็ลากไป
ต้นมะเดือไม่ได้แล้วก็ลากไปถึงลากเขา
แต่ก็ชอบส่วนไหนใกล้หวยออกจะขาวโพลนเลย

แต่จริงแล้วเอาแป้งไปรูปยังเข้าใจได้

เขาเจ็บเขาขึ้นมาเลยเขาขึ้นมาเลยว่าเขาเจ็บอย่าไปขูดเขาอย่างนั้น

เลขที่ออกมาจากแป้งมากที่สุด

เร็วสิ ห้าสองห้าเหรอ ห้าสองห้า ห้า

แต่ขอบอกก่อนนะฮะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล

คนที่กำลังโชคดีเนี่ยบางทีไปหยิบมามันก็ถูกพี่
เหมือนบางทีอะไรของของเรามันก็จะเป็นของของเรา
แต่บางคนอย่าไปทุ่มเยอะถ้าดวงคุณยังไม่ดีคุณดวงปิดอยู่
ต่อให้แป้งหมดตลาดคุณก็ไม่ได้ช่วยขึ้นมา
ใช่พญานาคนี่ พญานาคนะฮะมีสาวคนหนึ่งที่เขาฝันเห็นงูใหญ่นะครับ ทำมาหากิน
ปรากฏว่าพอตื่นขึ้นมาหลังจากฝันแล้วเนี่ย
ในบ้านเนี่ยมีรอยประหลาดโผล่ขึ้นจริง
อีกอะเออนะฮะแต่นี่เกิดขึ้นในบ้าน
ผู้หญิงคนนี้นะฮะเป็นผู้หญิงชาวอำนาจเจริญ นะครับพบ้ เจอเรื่องแปลกๆนะครับ โอ้โหสวยจังเลยอะ โอย
คือนางเนี่ยฝันเห็นงูตัวใหญ่เข้ามาหาในบ้านนะฮะ
หลังจากนั้นเพียงวันเดียวเนี่ยก็มีรอยประหลาดนะของสัตว์เลื้อยคานเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ
มีเป็นรอยเกล็ดขนาดใหญ่สองรอยด้วยกัน
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นพญานาคมาด้วยกันสองตน
หลังจากนั้นนะฮะคอหวยก็ไม่พลาดเข้าไปเพื่อที่จะขอหวยเลย
ถูกต้อง ที่หน้าสันตโลแน่บ้าน
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะทางเจ้าของ เฟซบุ๊ค คนนี้ก็ได้มีการเล่าให้ฟัง

ตัวเองฝันเห็นมีงูใหญ่กำลังจะเข้ามาที่บ้านของตนเอง
แต่ไม่ได้เอกใจเพราะคิดว่าเป็นเพียงความฝันเท่านั้น
ต่อมานะครับผู้สื่อข่าวจึงได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
อยู่ที่บ้านตะบนดงบังนะฮะอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจริง
เมื่อไปถึงนะครับก็ได้พบกับเจ้าของบ้านชื่อนายทองสุกนะครับอายุหกสิบเจ็ดปี
เล่าให้ฟังว่าช่วงกลางวันนะของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยขณะกลับมาจากทำบุญที่วัดชื่อดังแห่งหนึ่ง
นะครับแถวหมู่บ้านของตนนะครับมาถึงเนี่ยก็พบเห็น

รอยแรกนะฮะยาวประมาณห้าเมตรรอยที่สองยาวประมาณสามเมตร
มีลักษณะนะฮะคล้ายวงลีหลายวงซ้อนกันอยู่นะครับ
ตอนแรกเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรคิดว่าเป็นลูกชายเป็นคนทำขึ้น
แต่พอถามลูกชายลูกชายบอกว่าไม่ได้ทำ

เออนะครับแม้แต่ระยะห่างช่องไฟก็เท่ากันเป๊ะเลย

ทางผู้สื่อข่าวเองก็ได้มีการนำเอาเอาไอ้ที่ฉีดน้ำ
ไปลองฉีดดูว่ารอยจะเหมือนกันไหมปรากฏว่าไม่เหมือน